ธนาคารต้นทางที่เขาไปกดเงินให้เนี่ยเขาออกมาบอกแล้วว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็คืนเงินให้กับป้าเรียบร้อย
โอ้โหเนี่ยนะคือเมื่อวานนี้หนุ่มเวรเปรย์คนนี้ก็ออกมายืนยันว่าผมไม่ได้เอาไป ผมไม่ได้เอาไปจริงๆนะฮะ อืม
ตอนนี้ป้าเขาเลยไปขอโทษหนุ่มเวรเปรย์คนนี้แล้วนะเพราะว่าก็ต้องพูดตรงอะ ก็โดนไปเยอะ
รอดูข่าวนี้อยู่จะมารอขอโทษหนุ่มเวรเปรย์เหมือนกันเพราะว่าด่าไปแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ป้าก็ขอโทษต้นด้วยป้าก็ต้นเป็นคนกดให้ป้าสุดท้ายป้าก็ขอโทษด้วยค่ะ นี่ฮะ
ป้ากับสามีก็ได้เจอหน้าแล้วก็ขอโทษพนักงานเวรเปรย์ของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่ก็มากับภรรยา
ความจริงเมื่อวานเราก็ได้ให้ข้อมูลทั้งสองฝั่งนะฮะพนักงานเวรเปรย์คนนี้กับภรรยาก็ยืนยันว่าไม่ได้เอาไปจริงๆนะฮะ
ภรรยาเนี่ยถึงขั้นร้องไห้เลยนะครับแต่เมื่อวานนี้เนี่ย ตำรวจบอกว่าต้องรอ การตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ป้าสุนันหับพินรำอายุห้าสิบสี่ปีนะครับเป็นชาวตะบนศรีภูมิอำเภอกระสังจังหวัดบุรีลำ
เรื่องของเรื่องก็คือป้าสุนันเนี่ยถ้าย้อนไปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ป้าสุนันเนี่ย ป้าเขาป่วยต้องไปฟอกไตที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่บุรีรำเป็นประจำ
สัปดาห์นึงเนี่ยต้องไปสามวันนะแล้วทีนี้มันให้เกิดเหตุบังเอิญขึ้นมาอีก
ป้าบอกว่าที่ไปโรงพยาบาลรอบล่าสุดเนี่ยปัญหาก็คืออย่างนี้
ป้าเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุหกล้มเดินไม่ได้อีกนะ
ก็เลยต้องนั่งรถเข็นวันนั้นไปกับสามีสิบแปดเมษายนไปฟอกไต
ตามที่หมอนัด ลูกสาวก็โอนเงินมาให้ห้าพันแปดร้อยบาท ค่ะ
แต่มีเงินค้างในบัญชีอยู่นิดหน่อยสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท นะ อืม
ไปโรงพยาบาลต้องกดเงินมาใช้ ทีนี้สามีก็กด เอ ที เอ็ม ไม่เป็น ค่ะ
ป้าเองก็นั่งอยู่บนวิวแชร์ก็ไปไม่ได้อืม
ก็เลยวานพนักงานเวรเปรย์ของโรงพยาบาลให้ช่วยไปกดให้ นะฮะ ค่ะ
ลูกสาวโอนมาให้ห้าพันแปดร้อยมีค้างอยู่สองร้อยเก้าสิบเจ็ด
เท่ากับว่าในบัญชีต้องมีหกพันเก้าสิบเจ็ดบาทค่ะ
หนุ่มพนักงานเวรเปรย์ของโรงพยาบาลเขาก็ไปกดให้
ป้าบอกว่าตอนนั้นจำได้ว่าชื่อต้นค่ะพอเขาหายไปแป๊บนึงเนี่ยฮะ
คุณต้นพนักงานเวรเปรย์คนนี้นะฮะอันนี้คือภาพที่มาเจอกันในวันนี้
พอกลับมาเนี่ยพนักงานเวรเปรย์ที่ป้าบอกนะ
ป้าบอกว่าพนักงานเวรเปรย์มาบอกว่าป้าเงินมันไม่พอนะ
มันมีแค่หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ดบาท ป้าก็เลยเอ๊ะก็ลูกบอกโอนมาให้แล้วหรือว่า
สงสัยลูกยังไม่โอนมาหรือลูกโอนมาแค่นี้หรือยังไง
ก็เลยให้สามีเนี่ยเดินไปกดใหม่ โดยไปพร้อมกับพนักงานเวรเปรย์
อ่าก็ไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ได้เงินออกมาพันบาท อืม
มันเหลือค้างอยู่พันเก้าสิบเจ็ด ค่ะ ก็กดออกมาแล้วมันก็มีหักค่า
ถอนต่างธนาคารอะไรก็ว่ากันไป แต่ก็ยังติดใจติดใจอยู่
ถามลูกลูกก็บอกโอนมาแล้วจริงเอาบุ๊กแบงค์ไปปรับไปดูที่ธนาคาร
มันมียอดเข้ามาแล้วแล้วยอดออกไปไอ้ห้าพันเนี่ยนะฮะ
ก็เลยไปแจ้งความเลยส่วนพนักงานเวรเปรย์เนี่ย
เขายืนยันฮะยืนยันเมื่อวานนี้เราก็ไปสัมภาษณ์มา
เขายืนยันว่าเขาไปกดให้จริง ไปถึงเนี่ยเขาเสียบตู้แรกเลยเป็นตู้ของแบงค์ไทยพาณิชย์ อ่า
แล้วไม่ได้ดูว่ามียอดคงเหลืออะไรเท่าไหร่ยังไงก็ป้าบอกฝากกดให้หน่อย
เขาก็จิ้มห้าพันเลยมันจะมีปุ่มใช่ไหม อ่า ค่ะมีให้เลือกว่าเป็นแบบ อ่าห้าร้อยหนึ่งพันสองพันห้าพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณจะถอนเร่งด่วน โดยไม่ต้องกดหลายเมนูเขาก็กดห้าพันพอกดปุ๊บ หน้าจอมันขึ้นเลยบอกว่ายอดเงินในบัญชีไม่พอ ใช่ค่ะ
เขาก็เอาบัตรคืนเอาบัตรคืนออกมาแล้วก็เดินมาบอกป้าว่าแล้วไปดูอีกตู้หนึ่งก่อน
เขาไปดูตู้ข้างอีกตู้หนึ่งอีกตู้หนึ่งเป็นกรุงไทย ตู้เนี้ยเสียบเข้าไปดูมันเหลืออยู่หนึ่งพัน ไทยค่ะ
เขาก็เดินมาบอกป้าว่าป้ามันไม่พอนะมันมีอยู่แค่พันเดียว
แล้วป้าก็เลยให้สามีเนี่ยมากดออกไปพันหนึ่งเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เอาไป
ห้าพันแต่ว่าหลักฐานจากภาพจากกล้องวงจรปิดมันยังไม่มา ค่ะ
มันจะเห็นชัดเลยภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยถ้ามีเนี่ยว่า

สุดท้ายแล้วไม่ต้องรอภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับ

ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะได้ออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
โดยให้ข้อมูลผ่านเพจบิ๊กเรียนบอกว่าตอนนี้ได้โอนเงิน ห้าพัน บาทในบัญชีของป้าสุนัน
คืนให้เรียบร้อยแล้ว เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดจากระบบการสื่อสารขัดข้อง
ในช่วงเวลาที่ลูกค้ามากดเงินก็คือหนุ่มพนักงานเวรเปรย์มากดเงินให้ป้า
แล้วเขากดห้าพันบาทปรากฏว่าเงินมันไม่ออก
แล้ว ยอดเงินมันตัดไป มันก็เลยกลายเป็นความเข้าใจผิดว่า ใช่
ป้าเนี่ยก็สงสัยว่าเฮ้ยเอาเงินเข้าไปห้าพันบาทหรือเปล่า
ตอนนี้ป้าได้รับการชี้แจงจากทางธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ได้เงินคืนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ปรากฏว่ามีเงินเข้าบัญชีแล้วห้าพันบาทเข้าคืนมาแล้วย้อนคืนมาแล้ว
พร้อมกับบอกว่ามุมหนึ่งก็ดีใจแหละที่ได้เงินคืนแต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องขอโทษ เจ้าหน้าที่เวรเปรย์
ที่ชื่อว่าในต้นที่ไหว้วานให้เขาไปกดเงินให้ด้วยนะก็อยากจะขอโทษจริง
ที่ไปแจ้งความไปกล่าวหาว่าเอาเงินไปเนื่องจากตอนนั้นป้าเองป้าก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
แล้วก็อยากให้สังคมเนี่ยเข้าใจด้วยว่าตอนนี้ ในต้นเนี่ยเขาไม่ได้เอาเงินไป
เขาต้องตกเป็นจำเลยสังคมในช่วงข้ามคืนเพียงเพราะมาอาสาช่วยป้ากดเงินแค่นั้นเอง
ที่ยายเข้าใจผิดแล้วก็

ขอให้ ขอสุขยายด้วย
ขออโหสิให้ยายด้วยยาย ไม่รู้เพราะคิดว่าต้นเป็นคนกดสุดท้ายก็เข้าใจอย่างนั้น
ทีนี้ยายรู้แล้วเขาส่งเงินโอนเงินมาให้คืนแล้วห้าพัน
ยายก็ดีใจ ยายก็ขอโทษ
ส่วนนุ่มพนักงานเวรเปรย์กับภรรยาบอกว่าก็ถือว่าโชคดีนะครับ
ที่ตอนนี้ทางธนาคารเขาตรวจสอบเจอแล้วก็แจ้งเรื่องความผิดพลาดทางระบบมาแล้ว
ไม่อย่างนั้นเนี่ยต้องตกเป็นจำเลยของสังคมอีกนาน
แล้วถ้าต้องถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีเนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่แน่นอน
เมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหหลังจากเกิดเหตุขึ้นเครียดกันมาก
สองสามีภรรยาถูกรุมประนามจากสังคมแต่ตอนนี้ก็สบายใจแล้ว
แล้วก็ไม่ติดใจเอาความเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้น
ได้ความบริสุทธิ์มาผมก็พอใจแล้วครับไม่ขออะไรมากครับผม
เรื่องยายผมก็ไม่เอาอะไรมากครับผม
ก็คือเหมือนว่าถ้าเป็นบางคนนะคะเขามีสิทธิ์คิดฆ่าตัวตายค่ะ
แต่พวกหนูยืนยันความบริสุทธิ์ค่ะก็เลยแบบยังมีชีวิตบนความเข้มแข็งและความถูกต้องมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ